เรื่องแรกที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของการจับสลักแบ่งสายในฟุตบอลกับศึกการแข่งขัน
ก็เกิดปัญหาวุ่นนะครับหลังจากที่มีสองชาติบอกว่าเขามีสิทธิ์แข่งขันและส่งชื่อไปแล้ว
แต่ว่าไม่มีรายชื่อทีมอยู่ในการจับสลักแบ่งสายที่ออกมาเมื่อประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ อะ เรื่องนี้นะครับ จากกรณีที่ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตและทีมชาติปาเลสไตน์ครับ
กรณีที่ทีมของตัวเองนั้นไม่ได้ยื่นเข้าแข่งขันแต่กลับขออภัยครับตัวเองนะยื่นยื่นเรื่องเข้าแข่งขันนะ
แต่กลับไม่มีชื่อในการจับสลากครั้งแรกของทางเจ้าภาพอินโดนีเซีย ครับ
เอเชียนเกม ก็คือจะมีการจับสลากกันคาดว่าจะมีไลฟ์สดในวันนี้ว่าง่าย
แต่สุดท้ายไม่มี ผมเปิดดูเนี่ยเขาดาวเหลือประมาณ สี่สิบ นาทีก็รอรอไปเรื่อย
ครับแต่ก็ไม่มีนะครับขึ้นภาพนี้ตลอดนะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
แล้วก็สอบถามไปยังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต่อเลย
ครับ ก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าการจับสลากจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ
ส่วนเวลาทางฝ่ายจัดจะแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ส่วนจำนวนทีมและระบบการแข่งขันใหม่นั้นก็ยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน
หน้านี้มี ยี่สิบสี่ ทีมใช่ไหมครับคุณไกรสอน มันจะจับง่ายก็คือ หก กลุ่ม กลุ่มละสี่ทีม
ตอนนี้มี ยี่สิบหก ทีมนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็น หก กลุ่ม หรือว่า แปด กลุ่มดี ใช่ครับ
ส่วนความสับสนดังกล่าวนะครับก็ทำให้หลาย ๆ ชาติเป็นกังวล อย่างเช่นหนึ่งในชาติที่อยู่ในย่านอาเซียนอย่างมาเลเซียนะครับ
และหากมีการเปลี่ยนแปลงมันก็จะกระทบนะต่อการเตรียมทีมอย่างมาก
ซึ่งเดิมนั้นมาเลเซียนะครับอยู่ร่วมสายกับเกาหลีใต้คีกิสถานและบาเรน ก็ถือว่าหนักอยู่นะ

คือชุดที่เป็นอนาคตของเขาในฟุตบอลโลกที่เขาจะเป็นเจ้าภาพ